มาดูกันต่อเหตุการณ์ที่เขย่าวงการศรีกากีเลยนะคะ
ก็คือเรื่องของเหตุยิงกันตายสี่ศพในบ่อนย่านพระรามสามเมื่อคืนนี้
งานนี้เนี่ยนอกจากตำรวจเขาจะต้องสอบสวนหาข้อเท็จจริง
แล้วก็เร่งตามล่าคนร้ายที่เหลือแล้ว
ยังต้องออกมาตอบคำถามสังคมด้วยนะคะ
ว่าทำไมถึงปล่อยให้มีบ่อนการพนันอยู่กลางเมืองหลวงด้วย
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อค่ะ
หลังสิ้นเสียงปืนรัวยิงสนั่นที่บ่อนพนันในซอยพระรามสาม หกสิบหกเมื่อคืนนี้
ได้ฆ่าชีวิตพันธ์ตำรวจตรีวัฒเศษหรือสารวัตรแม็ก
สารวัตรสอบสวนสน.แสมดำนางสาวพีรยานายถาวรศรีสดคู่กรณีของสารวัตรแม็กและนางเมาสเลเปาชาวกัมพูชาที่นอนจมกองเลือดโดยไม่มีใครใย
ดีเนื่องจากทุกคนต่างพากันหอบข้าวของหนีออกจากบ่อน
เพื่อปกปิดข้อมูลว่าที่นี่ไม่ใช่บ่อนการพนัน
แต่ความลับไม่มีในโลกเพราะมีภาพที่ชี้ชัดว่าอาคารห้องพักสูงสี่ชั้น
กลางซอยพระรามสาม หกสิบหก คือบ่อนการพนันใจกลางกรุงที่มีเฮียตี้เป็นเจ้าของบ่อน
แม้ต่อมาตำรวจจะเข้าตรวจสอบก่อนออกมาแถลงข่าวแบบค้านสายตาสังคม
โดยเริ่มตั้งแต่กล้องวงจรปิดทั้งภายนอกและภายในบ่อนไม่มี
กับอีกสิ่งหนึ่งที่ตำรวจบ่ายเบี่ยงข้อมูลคือเรื่องของโต๊ะพนันที่มีเพียงหนึ่งโต๊ะ
ซึ่งตามข้อกฎหมายถือว่าไม่เข้าข่ายเป็นบ่อนการพนัน
ซึ่งข้อมูลนี้ก็ได้ย้อนแย้งกับนายชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ที่ออกมาแฉว่าที่นี่เป็นบ่อนรายใหญ่
และภายในมีเครื่องปรับอากาศเครื่องฟอกอากาศหลายเครื่อง
ที่สามารถรองรับผู้คนจำนวนมากได้ประดับด้วยไฟเพดานสะท้อนถึงพื้น
เหล่านี้จะเป็นอะไรเสียไม่ได้นอกจากบ่อนการพนัน
แถมมีรายงานว่าที่นี่เป็นบ่อนหรูเล่นได้เสียกันหลักร้อยล้านบาท
นที่ว่าเนี่ยมันโซน วี ไอ พี มันแบบนี้ คุณคิดดูอย่างนี้มันโต๊ะเดียวที่ไหนนี่โซนเดียวนะนี่ผมพูดเลยว่าโซนเดียวนะไม่ใช่ทั้งบ่อนนะ อันนี้คือโซนเดียว นะหนึ่งสองสามสี่ห้าบ่อนแล้วก็มีอย่างเงี้ยนะแล้วคุณดูแล้วกันการ

สารวัตรแม็กคือคนที่อยู่ในบ่อนตอนเกิดเหตุ

ที่ทั้งคู่ขุ่นเคืองเรื่องหนี้สินกัน

ทวงหนี้ในบ่อนจึงเป็นชนวนเหตุ

นายถาวรชักปืนยิงใส่สารวัตรแม็กซ์

หันปืนจะยิงใส่นายเอคนใกล้ชิดกับสารวัตรแม็กซ์

แต่ในเอหลบไปอยู่หลังนางสาวพีรยา

ทำให้กระสุนพุ่งไปโดนตายเป็นศพที่สอง
ถาวรหมายมั่นจะฆ่านายเอให้ได้
และนายเอกก็วิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด
จนนายเอวิ่งหนีตายไปหลบหลังนางเมาสเลเป่า

จากนั้นนายถาวรแอบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำ

จึงวิ่งตามไปเหนียวไกยิงนายถาวร

ก่อนที่นายบอยจะรีบวิ่งหนีไปจากประตูลับ

อย่างไรก็ตามปมบ่อนที่ผุดกลางกรุงนั้น
ก็นำมาซึ่งคำสั่งเด้งห้าเสือ

สนทุ่งมหาเมฆรวมห้านาย
ขณะเดียวกันฝั่งนักการเมืองอย่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ออกมาประนามและจี้ให้ผู้มีอำนาจ
จนถึงนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบ

และเกิดเหตุยิงกันจนมีผู้เสียชีวิตไปหลายราย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน